ก็แล้วกันนะคะงานบุญอีกแล้ว

แล้วมันกลายเป็นงานบวชเลือด
มีคนเจ็บหลายคนและมีคนสาหัสอีกต่างหาก

คุณผู้ชมลองไปดูภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุกันหน่อย

ไปหมดเพราะมีวัยรุ่นเข้าไปตีกัน
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพลงกำลังเล่นและนักดนตรีก็กำลังเล่นเพลง
เขาบอกโอ้โหกำลังเล่นเพลงสุดท้ายเลย

วัยรุ่นสองกลุ่มนะคะก็ตีกันชุลมุนเนี่ย
จังหวะตอนนี้ก่อนเกิดเหตุเขากำลังสนุกกันอยู่
เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่เขาเรียกกันว่าเป็นเด็กวัดตะไกร
ซึ่งทางนี้เจ้าภาพเขาบอกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้เชิญ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเด็กวัดพนม
เป็นกลุ่มเด็กวัดพนมยงค์ซึ่งกลุ่มนี้เป็นญาติของนาคเองค่ะ ครับ
เจอกันในงานแบบนี้ก็เปิดศึกวิวาดกัน
แล้วเอามีดมาไล่แทงกันนะคะจนมีคนเจ็บอย่างที่บอก
ทีนี้คุณผู้ชมคะ อ่า
นี่นะคะเขาบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุวัยรุ่นสองกลุ่ม
เกิดเหตุไปแล้วเขานั่งโต๊ะติดกันนะคะตอนแรก
แล้วช่วงอ่านี่นี่ลองดูนะคะ

คือกำลังเต้นยืนเต้นที่โต๊ะตัวเองบ้างพอเมาได้ที่อ้าวเหมือนงานกำลังจะเลิก
เต้นไปเต้นมานะคุณคิงมันคงจะไปชนกันบ้างอะ
ไปปะปะทะกันนิดหน่อยเริ่มจากการผลักอกกันก่อนค่ะ
แล้วตามมาด้วยขวดโซดาแล้วมีดออกมาไล่แทงนะคะ
สุดท้ายงานนี้มีคนเจ็บรวมห้าคนสองคนเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นอีกสามคน
เป็นทางฝั่งวัยรุ่นญาตินาคในงานนี้นั่นแหละค่ะ
อันนี้บาดเจ็บสาหัสด้วยเนี่ยในงานนะคะ
อย่างที่บอกว่าเกิดช่วงสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวาน
เป็นการฉลองนาคใหม่ก่อนบวชของชุมชนวัดตะไกรนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะคุณสุชาดาสิริคงนะคะลงพื้นที่
ไปดูงานบวชที่เกิดเหตุกันหน่อยไปเจอกับเจ้าของวงดนตรี
ชื่อว่าคุณอวิรุธนะคะอายุสามสิบปี
เขาเป็นคนทำการแสดงในช่วงเกิดเหตุนั่นแหละบอกแบบนี้ว่า
ได้รับแจ้งจากเจ้าภาพแล้วว่าเนี่ยเนี่ย
มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะกับวัยรุ่นฝั่งทางญาติของนาคมีปัญหากันตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
เอาอย่างนี้ได้ไหมพี่เดี๋ยวพี่รีบเล่นดนตรีแล้วพี่ทำให้มันจบเร็วขึ้น
จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหา จังหวะที่เขาบอกเขากำลังเล่นเพลงสุดท้าย
อยู่ดีวัยรุ่นสองกลุ่มเต้นอยู่หน้าเวทีเท่านั้นแหละค่ะหยิบขวดมาปาใส่กัน
เอามีดมาไล่แทงกันเคราะห์ดีนะคะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นาคเนี่ยเข้าไปอยู่ภายในบ้านแล้วก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
มาณเนี้ยเมื่อคืนนะนะที่ที่หน้าเวที แล้วก็มีปัญหากันแล้วก็ มา
ก่อเหตุแทงกันแล้วก็วิ่งกูกันมาทั้งสองฝั่งก็ หลายสิบอยู่
ห้าหกสิบได้ เห็นบอกว่าช่วงระหว่างที่เกิดเหตุใกล้จะเลิ
ใช่อีกเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเล่นเพลงสุดท้ายแล้วด้วย
จะเลิกอยู่แล้ว นี่ทางฝั่งของนักดนตรีนะคะ
ทีนี้คุณสุชาดาของเราค่ะก็ไปเจอกับคุณวันชัย
นายวัญชัยฤทธิ์ทรงเมืองเสื้อฟ้าเนี่ยอะลองดู
อีกท่านหนึ่งคือนายวสันลาเพชรเสื้อแดงเขาบอกนั่นแหละนั่นแหละ
คือวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่บาดเจ็บนะคะทั้งสองคนนะคะ
ก็เป็นเพื่อนเป็นหลานของนาคเหมือนกันไปร่วมงานตามปกติ
อยู่ดีเขาบอกวัยรุ่นฝั่งญาติของนาคมาหาเรื่องก่อน
ใช้ขวดฟาดหัวฟาดหน้าชักมีดขึ้นมาพยายามจะไล่แทงพวกเขา
แต่พลาดไปแทงกันเองแล้วมาโทษว่าฝั่งพวกเขาเนี่ยเป็นคนแทง
อันนี้อยากจะออกตัวและขอเลยนะขอความยุติธรรมให้พวกเขาด้วย
เพราะตอนนั้นไปกันแค่ สี่ห้า คนแต่อีกฝั่งต่างหากที่มากันเป็นสิบค่ะ
อันนี้ผมเต้นอยู่ผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนอยู่ดีเดินเข้ามาเอาขวดมาตีผม
แล้วลุมเตะผมแล้วมีพี่พวกพี่น้องผมเห็นก็เลยเข้าไปห้าม
เขาเห็นไอ้คนที่ว่าไอ้คนใส่เสื้อสีเหลืองจะเอามีดแทงผมผมก็หลบ
หลบแล้วทีนี้ว่าไปโดนไปโดนพวกเขากันเอง
เขาเลยหาผมแทงผมไม่มีอาวุธเลยผมมีอยู่กับน้องผมแค่สองคนแล้วมีผู้หญิงผู้หญิงแค่สี่ห้าคน ยืนเต้นกันอยู่ ทีนี้นาคทำยังไงต่อ เขาบอกว่าฝ่ายเจ้าภาพนะคะ วันนี้เนี่ยนำนาคเข้าโบสถ์ ใน ช่วงบ่ายค่ะส่วนคนเจ็บแต่ละคน ก็ยัง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะทางด้านพ่อของนาคแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานบวชในครั้งนี้ด้วยชื่อว่านายกมล อันนี้ผม เต้นอยู่ ผมไม่รู้ว่ากลุ่ม ไหนอยู่ดี เดินเข้ามา ผมตีผม แล้ว ลุมเตะ แล้วมี พี่ โบ
มนเนี่ยบอกแบบนี้เอาจริงๆพ่อรู้จักกับวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฝ่ายที่ได้รับเจ็บเจ็บสาหัสอะเป็นญาติของพ่อเองเอาก็เชิญมาร่วมงานแต่อีกฝ่ายเนี่ยเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นเอา
เนี่ยจริงจริงไม่ได้เชิญด้วยซ้ำแต่ไม่รู้ว่ามาทำไมที่เกิดเหตุมีคนเห็นด้วยนะคะ
บอกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยถือมีดแต่ใครแทงใครอันนี้พ่อไม่รู้
เพราะเหตุการณ์มันชุนละมุนไปหมด
ส่วนประเด็นที่มีคนเนี่ยทางด้านของนายวัญชัยอ้างแบบนี้ว่า
ฝ่ายญาติของทางฝั่งนาคไปใช้มีดแทงแล้วไปพลาดแทงกันเอง
พ่อยืนยันพ่อบอกไม่เป็นความจริงนะเรื่องนี้
เพราะบาดแผลของแต่ละคนมันเป็นแผลจากการตั้งใจแทงทั้งหมด
เพราะแต่ละคนที่บาดเจ็บโดนตรงไหนบ้างล่ะ
หน้าอกใต้ลิ้นปี่ที่หลังก็มี
เป็นไปไม่ได้หรอกที่ญาติจะใช้มีดไล่แทงญาติกันเอง
เรื่องนี้แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วนะคะ
เสียใจค่ะเพราะงานนี้เป็นงานบวชของลูกชายแท้
แล้วทำไมต้องมาเกิดเหตุแบบนี้
พอแป๊บเดียวก็มีเสียงตีกัน พอตีกันผมลงมา
ก็ได้ยินข่าวว่าหลานเจ็บสองคน

แต่เราก็ยังไม่รู้ไม่รู้อาการแน่ชัดว่าเป็นอย่างไร
พอถามทางทางฝั่งนู้นเขาอ้างว่า
ทางเราเอาขวดตีโต๊ะแล้วแทงกันเอง
แต่อีตรงนี้ผมพูดได้ประเด็นเลยว่า แผล เอาขวดแทงกับมีดแทงมันไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
ไม่เหมือนกันแน่นอนแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเพราะว่าผมไม่เห็นไม่เห็นในเหตุการณ์
นี่ทางฝั่งพ่อของน้าและเป็นเจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความใช่ไหมคะ
แต่แน่นอนแหละตอนนี้คือตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาบอกว่าไม่ต้องละค่ะสองฝ่ายแจ้งความเหมือนกันเลยค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอามาไปเป็นหลักฐานก่อนร่องรอยอะไรต่ออะไรบ้าง
เดี๋ยวก็จะเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เรียกวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำต้องดำเนินคดีค่ะ